ดูข่าวนี้แล้วก็ใช่ไหมนะ ใช่ไหมนะ

ข้างหลังเขียนกรมการปกครอง เอ้ยใครก็ไปปักได้
แล้วมากันสี่คนเดี๋ยวดูสิที่ร้านน้ำท่อมเนี้ย
ร้านน้ำท่อมนี้นะแม่ค้าเขาขายอยู่
คนนี้เลยแล้วบอกว่าตัวเธอลูกชายลูกสาวสิบเอ็ดขวบกับเก้าขวบ
โดนอุ้มไปแล้วรีดไถตังค์
เธอเอามือถือให้ดูค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูเลยนี่
กล้องวงจรปิดให้เห็นภาพตั้งแต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเลยนะ

อันนี้เป็นร้านน้ำท่อมริมถนนกาญจวานิชที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ
ลงมาแล้ว ใช่ลูกศรใช้ว่าเจ้าหน้าที่อสก่อนจริงหรือหรือไม่จริงยังไม่รู้นะ มาเลย
คือพอลงมาถึงปั๊บเนี่ยก็บุกเข้ามาในร้าน
แล้วเห็นไหมเด็กก็ยังอยู่ในร้านนั้นน่ะ
นั่งกันอยู่ลงมาสามคนแล้วเกิดอะไรขึ้น
คือลงมาเปิดรังน้ำแข็งหน้าร้านค่ะ
แล้วก็เทน้ำในรังออกยกรังขึ้นท้ายกระบะ
อีกคนนึงเข้ามาในร้านเอามารื้อค้นตู้เก็บของแล้วบังคับให้เธอปิดร้าน

ตัวเธอเองเนี่ยก็คือคุณเกดอายุสามสิบปีผู้เสียหายน่ะเล่าให้ฟัง

เธออยู่กับลูกชายสิบเอ็ดขวบลูกสาวหกขวบ
แล้วปรากฏว่าขู่โดนขู่ให้ขึ้นรถกระบะ
พร้อมกับลูกทั้งสองคนพาไปหน่วยอศแห่งหนึ่ง
บังคับบังคับให้เธอโทรหาเจ้าของร้าน
จะเอาตังค์หมื่นนึงมาถ่ายตัวเธอ
เจ้าของร้านก็คุยนะคุยสายต่อรองเหลือห้าพันได้ไหม
ฝั่งที่ไม่แน่ใจว่าเป็นอศจริงหรือเปล่านะ
เขาก็ไม่ยอมหลังจากนั้นเธอก็ต่อรองเหลือสี่พันบาท
อีกฝ่ายก็ไม่ยอมลดให้อีกบอกด้วยนะเดี๋ยวจะจับส่งตำรวจ
ข้อหาลักลอบผสมยาแก้ไอชนิดต้องห้ามลงในน้ำกระท่อม
ยืนยันนะว่าที่ร้านมีแต่น้ำเชื่อมนะ
ไม่ได้ผสมยาแก้ไออะไรเลย
สุดท้ายตอนนั้นทุ่มนึงแล้ว
ทุ่มนึงแล้วเธอบอกว่าฝ่ายนั้นเขายอมรับเงินสี่พันบาท
แต่ตัวเธอไม่มีเงินสดติดตัวเลย
พอได้ตังค์ปั๊บนะกลุ่มนี้แก๊งนี้
เขาก็ขับรถพาเธอกับลูกอีกสองคนมาส่งที่บ้าน
เธอบอกเลยถ้าเกิดเป็นเจ้าหน้าที่จริงอยากถาม
มาจับข้อหาอะไรมาขอเงินค่าอะไร
นี่ลูกสิบเอ็ดขวบกับเก้าขวบแล้วดูดูเดินตามแม่

แล้วเธอก็บอกด้วยนะบอกว่าไอ้สลิปตรวจสอบสลิปเงินโอน
เงิน สี่พัน บาทที่โอนเข้ามาเนี่ยเป็นเงิน ของ สามีของผู้เสียหาย อืม
มีหลักฐานการกดเงินที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
อดคล้องกับที่นางสาวเกดให้การจริง
ก็เดี๋ยวต้องถามทางฝ่ายปกครองในพื้นที่นะ
ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยว่าเอ๊ะใช่ไหม
เพราะว่ากล้องวงจรปิดก็เห็นรูปร่างเห็นลักษณะท่าทาง
ว่าใช่เจ้าหน้าที่อศจริงหรือเปล่า
นี่ตอนที่นักข่าวไปเนี่ยเธอก็พามาดูเลยแล้วชี้มือให้ดูว่าเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาเข้ามาแบบนี้เนี่ยด้านหลังก็ปักไว้แบบนี้คุณผู้ชม

คุณผู้ชมครับเรื่องของความเป็นธรรมเดี๋ยวว่ากัน
แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมจะถามว่าแล้วผิดอะไรอะ ถ้าตามกฎหมายผิดครับ
ใบกระท่อมเนี่ยซื้อขายได้นะครับครอบครองได้ ต้มน้ำ
สมมุติผมบ้านผมต้มน้ำกระท่อมผมเอามาฝากน้ำแข็งฝากดอม

แต่ถ้าผมต้มผมต้มแล้วผมขายหน้าร้านหรือที่ไหน
เฮ้ยเบิร์ตพูดอย่างนี้เบิร์ตเป็นอะไรมากเปล่า
เห็นขายกันทั่วประเทศแล้ว

คำถามคือแล้วขายได้ยังไง

ถ้าอย่างนั้นเบิร์ตย้ำตรงนี้ว่าต้มน้ำกระท่อมขายผิดกฎหมาย
ยิ่งถ้าไปผสมอะไรเนี่ยนะยิ่งผิด

สมัยที่มีการผ่อนปลนผ่อนผันกันใหม่
ผมขับรถจอดร้านน้ำกระท่อมเลยนะ นะครับ อืม
พี่เอาแบบไหนแบบไหนยังไงมีมีแบบไหนบ้าง
มีแบบธรรมดาธรรมดาต้มขมปีเลยพี่ ค่ะ
อย่างที่สองพี่ต้มใบเตยมันจะหอมหน่อยหอมใบเตย
หรืออย่างที่สามมี สามจุดหนึ่ง และ สามจุดสอง
พี่เอาผสมยาแก้ไอไหม เฮ้ย อ๋อ แต่อย่างอันเนี้ย เอามาผสมใช่ไหม

ยาแก้ไอมี สามจุดหนึ่ง คืออะไร
คือพี่เอายาแก้ไอของที่ร้านเลยไหม
หรือ สามจุดสอง นะพี่เอายาแก้ไอมาแล้วเดี๋ยวผมผสมให้
คุณผู้ชมครับนี่คือสถานการณ์จริงนะฮะ

อย่างนี้แถวตรงหัวหมากเนี่ยมันจะมีเป็นรถ
เป็นรถมาเปิดขายบอกว่า ใบกระท่อมสดค่ะ อา

แต่ว่าถ้าเมื่อต้มปุ๊บแจกจ่ายได้ กินกัน

ขายไม่ได้ อืมนะเอาตรงนี้